ต่อกันที่เรื่องราวของพระเอกหนุ่มชาคริสแย้มนาม

หลังจากที่เข้าศึกษาธรรมะอยู่ใต้ร่มกาสาวพัฒน์

ว่าตอนนี้นะคะสงบแล้วก็มีสติมากยิ่งขึ้น
โดยหลังจากนี้ค่ะจะปฏิบัติธรรมอย่างมีวินัยต่อเนื่องด้วยค่ะ
หลังตัดสินใจเข้าศึกษาพระธรรมใต้ร่มกาสวพัฒน์

พระเอกหนุ่มไม้เลื้อยชาคริสแย้มนาม
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าได้นำคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนา
มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี
โดยยอมรับว่านอกจากจิตใจจะสงบขึ้นแล้ว
ยังทำให้มีสติในการตัดสินใจเรื่องต่างอีกด้วย
ซึ่งก็ไม่ลืมที่จะแบ่งปันข้อคิดดีให้กับคนรอบข้าง
รวมถึงภรรยาคนสวยอย่างวุ้นเส้นวิริธิภาด้วยค่ะ

เจ้าตัวร่วมกับกลุ่มเพื่อนนะคะ

แล้วก็บ่อยครั้งขึ้นกว่าที่ผ่านมา
ซึ่งในบางโอกาสที่ภรรยาคนสวยไม่ได้ติดงาน
ก็จะชวนไปร่วมฝึกสมาธิด้วยกันค่ะ
มันก็ได้เข้าใจทางธรรมะ
หรือว่าในเชิงปฏิบัติในการนั่งสมาธิ
ในเรื่องของนิมิตในอะไรหลายอย่างนะครับ

ตอนที่เรานุ่มผ้าเหลืองอยู่เนี่ย
คือได้ทั้งมีทั้งคำถาม

ถ้าเรามองจุดตรงนี้แล้วมองจุดจบของอนาคต

มันก็คือการตัดอารมณ์ที่มันที่มันจะเกิดอะไร

อาจจะตัดสินใจคิดรอบครอบขึ้น

ได้มีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องรุ่นพี่
หลายคนแบบว่าที่แบบตามไปอยู่วัดด้วย

ก็ไปเราก็ไปนอนตื่นเช้ามาก็บินทบาทกับพระพี่เลี้ยง
ตอนที่เป็นพระรุ่นพี่ที่ยังเป็นพระอยู่
ก็ถ้าว่างคุณเขาก็ไปอยู่แล้วครับเขาก็เองเขาก็ชอบทำบุญ